วันนี้มีคุณครูคนหนึ่งเป็นครูของโรงเรียนระยองวิทยาคม
คือทางโรงเรียนเองก็ออกหนังสือแจ้งนักเรียนกับผู้ปกครองให้สังเกตอาการนะครับ

หลังจากมีครูคนหนึ่งที่มีผลตรวจเชื้อเนี่ย
จากการไปใช้บริการฟิตเนสในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ไม่มีร้านแห่งหนึ่งแน่นอนผมขอบอกไปเลยก็แล้วกัน นะ ค่ะ
จะได้ไปเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบตรวจหาการติดเชื้อกันถูกนะครับ
คุณครูบอกว่าเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาคม เจ็ดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา
เดินทางไปมหาวิทยาลัยรัชพัฒน์รำภัยพันนี
ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วไปนั่งร่วมสนทนากับเทรนเนอร์
ซึ่งเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาก่อนหน้านี้
ขณะที่วันรุ่งขึ้น ยี่สิบสี่ ธันวาคม เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ทำงานที่ที่ทำงานตามปกติหลังเลิกงานไปแวะซื้อของที่เซ็นทรัลระยอง
ในช่วง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วไปสอนพิเศษ
จากนั้นไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเดิมตอนหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ ยี่สิบห้าธันวาคมคุณครูบอกว่าก็ไปทำงานตามปกติ
ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็กลับบ้าน
ตอนหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มสี่สิบแล้วไปซื้อของที่ท็อปจนถึงเวลาสามทุ่ม
ธันวาคมเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปทำงานตามปกติ
กระทั่งมีข่าวในวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมออกมาว่าเทรนเนอร์ที่ฟิตเนสที่เล่นอยู่เนี่ยติดโควิด สิบเก้า
ก็เลยรีบกลับบ้านทันทีแล้วก็กักตัว ก่อนที่วันรุ่งขึ้นยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ก็จะเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลกับแม่ตรวจแบบเร่งด่วนรู้ผลเลย ค่ะ
แล้วรู้ผลยี่สิบแปดธันวาคมซึ่งตัวครูเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ว่าแม่ไม่ติดนะครับ
คุณครูก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่าทุกที่ที่ไปเนี่ยส่วนมากจะใส่หน้ากากอนามัยทั้งหมด
ยกเว้นที่ฟิตเนสเพราะว่าออกกำลังกายก็เลยไม่ได้ใส่